คนเข้าใจผิดว่าเธอจะเลิกกับสามีนะคะคุณเบ้น
ซึ่งตอนนี้ก็มีโทษจำคุกอยู่นะคะ
แล้วก็คดียังไม่เคลียร์ด้วยนะคะ

ก็ออกมาเคลียร์ยืนยันนะคะว่า
ยังไม่เลิกกับเบ้นความรักยังดีอยู่ค่ะ
เปิดใจกันเลยค่ะ

จริงแพทย์บอกตั้งแต่ต้นสัมภาษณ์แล้วว่า
เนี่ยยังเป็นภรรยาที่ดีให้พี่เบ้นอยู่
อาจารย์ลักษณ์เขาฟันทงไปไกลถึงแบบปีหกสอง

เราสามารถอยู่กับมันได้

แล้ว สิ่งที่มันเป็นอยู่แล้วเรารับมือมันได้เนี่ย
จนเลยหกสองเข้าปีหกสามทุกอย่างมันจะลงตัวกว่านี้
ในระหว่างทางเนี่ยมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ย

ก็คือที่อาจารย์บอกคืออาจจะมีผู้ชายอะไรอย่างนี้
เข้ามาในชีวิตแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
ด้วยที่เราคุยกับทางแม่พี่เบ้นด้วยว่าแพทย์เนี่ยติดเรื่องของคุณแม่
คุณแม่เขาก็บอกว่าโอเคถ้าแพทย์แฮปปี้ที่จะกลับมาอะไรอย่างนี้
หมายถึงว่าก็กลับมาแบบอาทิตย์หนึ่งวันสองวันก็ได้

บอกตลอดว่าโอเคพี่เบ้นคะ
ตอนนี้แพทย์กับลูกกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วนะ
ซึ่งเขาไม่ได้มีปัญหาอะไร
แล้วก็เป็นห่วงเขาอยู่ค่ะ
ประเด็นก็เกิดจากอาจารย์ลักษณ์ของเรานี่แหละค่ะ

แต่ว่าตอนนี้ก็อย่างที่เห็นเนี่ยอย่างที่คุณแพทย์บอกก็ยังรักคุณเบ้นอยู่เหมือนเดิมนะคะ
แต่ว่าเขาภาระหนักอึ้งทั้งบ้านฉันถามเขามาแล้วเธอ

ล้านมันค่ารถค่าบ้านมันเยอะมาก
คือด้วยความว่าอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ด้วยนะคะอย่างหนึ่งที่หลายคนมองว่าจะห่างกันหรือเปล่า
เพราะว่าคุณแพทย์เองเนี่ยหอบน้องออกมาจากบ้านของคุณเบ้นด้วยนะคะ
มาดูแลกันเองอาจจะใกล้ชิดกว่าด้วยความว่านางทำงานเจ็ดวันด้วยนะคุณผู้ชมนะ
แล้วก็ขอให้ครั้งนี้ในการทักของหมอลักษณ์ไม่แม่นแล้วกัน
เพราะว่าครั้งก่อนนู้นตอนที่ทักว่าแพทย์จะท้องแพทย์จะแต่งงานคือแม่นหมด

อยากให้กำลังใจไงไม่อยากให้แม่นแล้วกัน
ตามนั้นแหละคุณผู้ชมนะคะตอนนี้ยังไม่เลิกก็ยังไม่เลิกค่ะ